อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่า
เสียงโอละเฮของแม่แววมาหัวใจครวญว่าคิดฮอดบ้านเด
อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่า
เสียงโอละเฮของแม่แววมาหัวใจครวญว่า คิดทอดบ้านเด เรียบร้อย
เปิดมายังเป็นหน่อไม้อยู่เลยนะ ยังไม่ถึงไผ่นะคะ
เสียงเหมือนมากเลยนะฮะระไม้ทีเดียว
เพราะเนาะเพลงนี้คือบรรยากาศได้มากนะคะพี่เบิร์ต

ถ้าไม่ถูกนี่ชิงไม่สำเร็จนี่ยุ่งเลย

ใช่เปิดตัวช่วยแล้วด้วยนี่พ่อเขานั่ง

พ่อร้องเพลงได้พ่อกับพี่เบิร์ตใครร้องเพลงเพราะกว่ากัน

ที่จบไปนะครับทบสองลูกอีสาน
ของคุณไผ่พงศธรเป็นเพลงเก่งของคุณเบิร์ต

ต้องถามน้องปังปอนเพลงนี้เคยฟังบ้างไหมคะคนดี

พี่เบิร์ตนี่น่าจะร้องถูกทุกคำไหม?
ทุกๆคำแน่นอนค่ะ มั่นใจในตัวพี่เบิร์ดค่ะ ให้กำลังใจ
นี่นะฮะก็ต้องมาฝากความหวังไว้ให้กับพี่เบิร์ตนะ

หวังว่าจะอยู่กับหลานไปนาน
จับมือไปด้วยกันให้ได้สองล้านฮะพี่เบิร์ต

ต้องชิงมาให้ได้ก่อนในรอบนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้ร้องจบไปแล้ว
เดี๋ยวไปนั่งเชียร์น้องปังปอนกันบ้างนะครับ
สาวน้อยปังปอนอายุสิบสามปี
แต่ดีกรีการร้องเพลงไม่ธรรมดา
กลับมาจากโรงเรียนก็ซ้อมเพลงลูกทุ่งหนึ่งชั่วโมง

แล้วก็ซ้อมเพลงไทยเดิมหนึ่งชั่วโมงค่ะ
น้องปังปอนที่เพิ่งโค้นคุณเมมาหมาด

ต้องมาสู้กับนักสู้มุมน้ำเงิน
คุณเบิร์ตซึ่งร้องเพลงเก่งไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ความกดดันจึงตกอยู่ที่น้องปังปอน

กดดันอยู่ค่ะเพราะว่าร้องเพราะมากด้วยค่ะ

เนื้อน่าจะถูกต้องด้วยค่ะ
เรามีเหนาะอยู่นะฮะ

เขาเรียกว่าเป็นเงินสะสมเรามีแดดจะได้เพิ่มขึ้น
รอบนี้เป็นรอบใหม่กับคู่ใหม่ที่จะมาชิงกันนะคะ
ก่อนที่จะเริ่มชิงในยกที่หนึ่งใหม่ของปังปอนเนี่ยเดี๋ยวคุยกันสักนิดนึง
ปอนเนี่ยอาศัยอยู่กับแม่บุญธรรมนะแม่ทิพย์นานจะได้เจอแม่สักครั้งหนึ่ง
ส่วนพ่อนี่ไม่เคยเจอกันเลยพี่ถามหน่อยว่าเราอยู่กับคุณแม่ทิพย์เราอบอุ่นไหม
คุณแม่เขาดูแลเราดีขนาดไหน แม่ดูแลดีมากค่ะดีจนแบบว่า
เราไม่คิดว่าเราจะมีแม่อีกคนนึงค่ะ ดีจนแบบมันไม่มันไม่ขาดเหลืออะไรเลยอะค่ะ
ฟังแล้วแม่ทิพย์คงชื่นใจมากคุณแม่ทิพย์ค่ะได้ยินอย่างนี้เราชื่นใจไหมแม่
ปลื้มใจค่ะ ตอนที่รับน้องมาดูแลตอนหนึ่งเดือนฐานะของแม่ทิพย์เป็นยังไงคะ
ก็คือเราค้าขายอะนะมันก็ เราก็ครอบครัวพออยู่ได้แต่พอมาดีมีเด็กขึ้นมาเพิ่มมันก็เป็นภาระ
เลี้ยงคนคนหนึ่งไม่ใช่ง่าย ใช่ค่ะแต่ก่อนแม่ขายเป็นขายของชำนะ
ตอนที่เลี้ยงเขาเล็กอะคือทุนเราก็ไม่เยอะอะนะค่ะคือเป็นรายวันหมุนไป
ใช่ค่ะเราคือช่วงเช้าอย่างนี้เราต้องซื้อขนมซื้ออะไรมาขายก่อน
พอเก็บเงินได้ช่วงนี้ถึงจะมีเงินไปซื้อนมให้น้องถ้านมหมด
คุณแม่ทิพย์ในเมื่อณตอนนั้นนะคะที่รับเลี้ยงแล้วก็ไม่มีใครส่งเสียแล้ว
ฐานะเราก็ไม่ได้ดีค้าขายหมุนเวียนรายวัน
ทำไมคุณแม่ทิพย์ถึงยังยังดูแลน้องต่อคะคุณแม่
ก็ต้องดูอะเพราะว่าเลี้ยงมาแล้วก็รักเขาอะค่ะ
เขาก็เป็นเด็กน่ารักด้วยเลี้ยงง่ายด้วยค่ะ
คิดว่า พอโตขึ้นมาแล้วเขาเป็นแบบนี้ดีเหลือเกินแบบนี้คุณแม่

ตัดสินใจถูกที่สุดเลยที่รับเขามาเลี้ยง

คุณแม่พร่ำสอนน้องว่ายังไงบ้างคะระหว่างที่เลี้ยงน้องมา
พ่อเลี้ยงก็สอนให้เป็นเด็กดีอย่าไปอิจฉาเขาอย่าไปอิจฉาใคร
เรามีแค่ไหนเราก็อยู่แค่นี้การแข่งขันการอะไรเวลาไปแข่งขันอะไรก็ช่าง
เราจะแพ้หรือเราจะชนะคือก็ให้เราแบบไม่ต้องไปอิจฉาใครเขานะคะ
บเพื่อนก็บอกเขาดูเพื่อนด้วยคือเราไม่ต้องไปทำรังเกียจเพื่อนอะ
ถ้าเพื่อนคนไหนดูเขาไม่ดีเราก็ออกมาห่างๆพยายามปีกตัวเองออกมาให้ห่างเขา
นี่คือคำที่แม่พร่ำสอน ใช้หลีกเลี่ยง เพราะว่ายุคนี้สังคมสมัยนี้นี่รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆนะครับ หลีกเลี่ยง
ประเด็นคือคุณแม่สอนดีด้วย นอกจากสอนดีแล้วถ้าเด็กไม่ฟังซะก็เปล่าประโยชน์ ครับ
แต่นี่คือสอนดีแล้วฟังแล้วเก็บไปใช้ปังปอน อยากขอบคุณอะไรคุณแม่บ้างที่เลี้ยงเรามาแล้วก็สอนเราได้เติบโตมาเป็นคนที่
เป๊กบอกได้เลยว่าปังปอนจะเป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นคนคุณภาพในอนาคตของประเทศเราอยากขอบคุณอะไรคุณแม่คะ
ขอบคุณนะคะที่เลี้ยงหนูมาแล้วก็ขอบคุณที่สอนหนูมาเลี้ยงข้าวหนูทุกวันหนูจะทำอะไรแม่ก็ดูแลตลอดไปไหนถ้าหนูลืมอะไรแม่ก็จะชอบหยิบมาให้หนูตลอดขอบคุณมากๆนะคะ นี่ครับ
เอ็นดูนะที่บอกว่าเลี้ยงข้าวหนูทุกวันนะเอ็นดู
คราวที่แล้วเนี่ยน้องปังปอนสามารถชิงเงินสะสมนะครับสองหมื่นบาทมาจากน้าเมเขาได้
แต่ว่าคุณแม่ยังมีหนี้อยู่รวมทั้งหมด แปดหมื่น เราได้ไปแล้ว สองหมื่น จากรอบของน้าเมย์รอบนี้จะต้องหาอีก หกหมื่น เพื่อไปปลดหนี้ให้กับคุณแม่ใช่
ที่หนึ่งกับพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตเหมือนมีแนวโน้มว่าจะชิงเงินสำเร็จแล้วเพราะว่าเปิดตัวช่วยแล้วร้องเพลงเก่ง
รอบนี้แหละปังปอน ปังปอนจะต้องเริ่มยกที่หนึ่งใหม่พร้อมที่จะสู้ยังคะ พร้อมแล้วค่ะ อ้าวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็ขอให้ผ่านยกที่หนึ่งไปได้ด้วยกันนะครับเงินทุนสะสมก็จะได้มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ

การเคยร้องบ่อยก็ไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกันนะในบางทีสลับท่อนด้วยเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรคะ สาวบางกรวย สาวบางกรวยค่ะ นะฮะการสลับ

ค่ะนะครับเพราะว่าจะต้องเรียงเนื้อมาให้เหมือนกับต้นฉบับด้วยค่ะ
พี่เบิร์ตเพลงนี้ถ้าเปิดมาแล้วเป็นพี่เบิร์ตร้องได้ไหมค
เรามีตัวช่วยให้นะครับในกรณีที่นักสู้
ชิงล้านของเราไม่มั่นใจสามแผ่นป้ายมีสิทธิ์เลือกใช้ได้สองแผ่นป้าย
ปังปอนครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
ไม่ใช้ผิดกับพ่อทองศรีเชียร์บอกปังปอนใช้ลูกใช้ลูกเออเรามาบ้านพี่เบิร์ตค่ะคุณพ่อ นี่เชียร์เหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยนะคะตอนนี้นะค่ะ นะ เอาละ ไม่ใช้ ก็ไม่เป็นไรนะครับคุณแม่บอกว่ามั่นใจว่าทำได้อย่าสลับเนื้อเด็ดขาดนะครับแล้วก็อย่าผิดด้วยนะครับพร้อมนะครับ ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า ค่ะพร้อมค่ะ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวยไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา
คงแนงนายเมืองนนท์สินะ อยู่ลำลูกกา ก็เลยไม่มาบางกรวย
ไปเป็นหนุ่มปทุมธานี เงินก็ดีขายที่ดินรวย
พอรวยพี่คงมีแฟนสวยทิ้งทางบางกรวยให้คอยโศกา
เธอย้ายไปดวงใจแทบปน
โอ้สาวเมืองนนท์
ต้องทนบนหา
อยากหิวมังคุด ละมุดพุทธา
ไปให้หลายคราวไม่กล้าจะทำ
วันไหนว่างให้มาบ้าง
รวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ
ยังเป็นหนึ่งบนถึง
ประจำไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา
เธอย้ายไปดวงใจแทบฝนโอ้สาวเมืองนนต้องทนบนหา
อยากหิวมังคุด ละมุดพุทราไปให้หลายคราไม่กล้าจะทำ
วันไหนว่างให้มาบางกรวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ
ยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา น้องปังปอนยังคงมาตรฐานเสียงไว้ได้อย่างสุด
แต่จะสุดยอดกว่านี้ถ้านักสู้ของเราทั้งสองคนจะจับมือกันร้องได้
ผลจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ามาฟังกันครับ

ใช่เพราะว่าตอนนี้พ่อทองศรีนะไม่เชียร์พี่เบิร์ตแล้ว

คุณเบิร์ตกับน้องปังปอนร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน